จากเรื่องราวดีคุณผู้ชมค่ะอมยิ้มกันไปมาต่อกันที่เรื่องหัวจะปวดกันหน่อยดีกว่า
ของคุณไอ้อภิษดาคุณแม่คนสวย
หลังจากที่ประกาศข่าวไปว่าตั้งท้องแล้วเพื่อนเนี่ยพากันมาดีใจกันยกใหญ่เลยนะ
ทุกคนแฮปปี้กับโมเมนต์นี้ของคุณไอซ์มาก
แต่จู่แม้จะบอกว่ามันมีมือดีหรือมือไม่ดีเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
คือข่าวมันมั่วตัววุ่นวายไปหมดเลย
ซึ่งว่าที่คุณแม่คนสวยคุณไอซ์นี่สตรองนะ
ไอซ์เนี่ยไม่ได้นิ่งเงียบนะจ๊ะอัป
ทั้งสตอรี่ฉันก็ใช้ชีวิตของฉันไป
รวมไปถึงลงรูปที่สวยสดใสแต่งตัวปั๊วปังจัดเต็ม
ทำกิจกรรมต่างมากมายนะ
ไม่ว่าจะเป็นรับประทานอาหารเอ่ยช้อปปิ้งเอ่ยชมการแสดงศิลปะต่าง
งานศิลป์เสพไปให้ใจชื้นนะคะ
เรียกได้ว่ายิ้มสู้ดราม่ากันไปเลย
เพื่อนในวงการแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต
แล้วก็ส่งกำลังใจให้เพียบเลยล่ะค่ะ
แต่ที่หลายคนบอกว่าสไลด์รูปไปสไลด์รูปมา

รูปท้ายสุดเป็นไงขึ้นมาหน่อยสิ

คนที่ยืนอยู่ในภาพเอาเสื้อคลุมศีรษะดูทรงแล้วจะเป็นผู้ชายนะจ๊

ไม่รู้ว่าเป็นใครหรือว่าเป็นเพียงงานศิลปะก็ไม่รู้
บางคนบอกว่าเอ๊ะหรือจะเป็นเจ้าของผลงานศิลปะหรือเปล่า
หลายคนก็แซวกันไปด้วยนะคะคุณผู้ชมนะเอาเป็นว่าคุณไอซ์ก็ แฮปปี้แหละสรุป
สยบดราม่าไม่สนใจใครจะเมาส์อะไรก็เมาส์ไปฉันใช้ชีวิต happy ของฉันรายวันไปเลยจ้ะ
แล้วก็ยังคงอยู่ที่เรื่องราวของสาวไอซ์นะคุณผู้ชมจากประเด็นดราม่าที่สาวไอซ์เจอป่วนกลางไอจีเนี่ย
และแม้ว่าทางด้านสาวไอซ์จะไม่ได้ออกมาตอบโต้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะแต่หลายคนก็ยังคงตั้งข้อสงสัยค่ะพร้อมกับแอบห่วงความรู้สึกของคุณไอซ์เหมือนกันเพราะว่าอะไร
ตอนนี้ท้องอยู่ด้วย ไม่อยากให้ เสพข่าวเครียดไม่อยากให้เจอ เรื่องไม่ดีนะ ท้องอยู่เออไม่อยากให้ เครียดอืม
เมื่อคืนนี้ไปเจอเพื่อนสาวคนสนิทเขาวุ้นเส้นคุณวุ้นเส้นนะฮะ
ก็ถามถึงประเด็นที่เกิดขึ้นหน่อยว่าวุ้นเส้นก็เป็นเพื่อนสนิทนะ
ทราบเรื่องไหมที่มันเกิดขึ้นอะไรยังไง

ไม่รู้เรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นเลย

แล้วก็รับมือได้กับทุกเรื่องที่จะเข้ามาค่ะ
เหมือนได้ยินผ่านไม่ได้แบบไม่ได้รู้ดีเทลอะไรเลยค่ะ

ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องอะไรมากมาย
แต่คิดว่าน้องเขาโอเคนะดูไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
แต่ว่าก็เท่าที่อัปเดตกันในไอจีอะไร
ก็เห็นน้องเขาแฮปปี้ดีมีความสุขดีอะไรอย่างนี้ก็โอเคแล้ว

มันแบบไม่ว่าอะไรมันก็
เขาก็มีแบบภูมิคุ้มกันแน่นหนาแข็งแกร่งอยู่แล้วค่ะ
เราเนี่ยพูดอะไรด้วยกันผ่านข่าวผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมาก
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดที่แบบรู้แล้วว่าควรจะทำยังไงแล้วมีความสุข
จะศึกษามาดีก่อนที่จะตกลงปลงใจ ค่ะใช่
ใช่ก็ต้องคุยกันแล้วเยอะแยะมากมายแล้วแหละ

อยู่วงการมาเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีนะคะ เรื่องแค่นี้ต้องผ่านไปให้ได้
เอานะฟังคำคุณวุ้นเส้นบอกไว้เอานะแหวนอยู่ในมือ

ถูกต้องตอบเรื่องเพื่อนผ่านไปเรื่องตัวเองบ้างนะคะ

เจ้าตัวตอบไม่กักเลยว่าตอนนี้ก็ผอมลงค่ะลงไปประมาณสองโล
เอวเนี่ยนะคะอยู่แล้วนะยี่สิบสามนิ้วเท่านั้น

ไม่ได้จะลดน้ำหนักไม่ได้ตั้งใจเอาให้แบบเพียวบางอะไรขนาดนั้น
แค่ควบคุมอาหารเป็นเพราะว่าอยากใส่เสื้อผ้าให้แบบซวยอาหาร
เป็นเพราะว่าอยากใส่เสื้อผ้าให้แบบสวยขึ้นหลายมากขึ้น
แล้วก็ที่สำคัญ เรื่องสุขภาพ ค่ะ มากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐ